ที่แล้วนะคะเกิดเหตุเรือล่มค่ะที่อ่างเก็บน้ำศรียัดในจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังจากนั้นนะคะมีผู้สูญหายหนึ่งคนด้วยกันนะคะเป็นผู้ชายอายุหกสิบห้าปี
นับจนถึงวันนี้นะคะพบแล้วนะคะแต่ว่าพบเป็นศพค่ะ
ศพนี่ลอยห่างจากจุดที่เรือจมประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างในตั้งหัวใช้อายุหกสิบห้าปี
ลอยเหนือผิวน้ำอ่างศรียัดนะคะ
ห่างจากจุดที่เรือจมหนึ่งร้อยเมตร
สภาพศพนอนคว่ำหน้าซีดเปื่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเรือนักท่องเที่ยวล่มค่ะ

ตรวจสอบภายในตัวของในตั้งพบลอตเตอรี่

รางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบค่ะ

เจ้าหน้าที่สามารถกู้เรือขึ้นมาได้ก่อนค่ะ
ตรงบริเวณใกล้กับจุดที่เรือจม
สภาพเรือประกอบกับเหล็กสแตนเลส
ก็เลยสันนิษฐานว่าเรือน่าจะแบกรับ

ประกอบกับสภาพอากาศในวันนั้น

ทำให้น้ำเกิดเป็นคลื่นขึ้นมาค่ะ

หลังจากออกเรือที่มีผู้โดยสาร
ทั้งหมดนะคะ สิบสอง ราย
ทำให้กาบเรือห่างจากผิวน้ำไม่ถึงฝ่ามือค่ะ
ถูกคลื่นซัดหน้าเรือมันเชิดขึ้น
ส่งผลให้ท้ายเรือมันจมลงไป
และนักท่องเที่ยวก็จมไปพร้อมกับเรือ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาคนขับเรือ
ประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และนำร่างของผู้ตายส่งโรงพยาบาล
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
จากนั้นจะให้ญาตินำผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ